อีกหนึ่งคู่ไม่ต้องลุ้นนะว่าเขาไปกับใคร
เพราะว่าเขาเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่สวีทมากจริงเลย
ก่อนแต่งงานเขาก็หวานแล้วอะหลังแต่งงานหวานกว่าอีกไหม
หวานกว่ามากเลยเพราะว่าทุกที่คือที่ฮันนีมูนที่แท้ทรู

เพิ่งจะแต่งงานกันเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามัน
แต่ว่าความหวานตั้งแต่เป็นแฟนจนแบบว่าเป็นสามีภรรยา

เสื้อคู่รองเท้าคู่ภาพคู่อะไรมาหมดเลย
ล่าสุดเนี่ยค่ะเขาเพิ่งไปทริปฮานีมูลที่ยุโรปมาสี่ประเทศ
โอ้โหยุโรปเนี่ยน้ำเชื่อมลาดหกเต็มไปหมดเลยคุณ
เตรียมปั๊มลูกปีหน้า
ฝากภรรยาสุธิรักอย่างพี่จุ๋ยวรัฐยา

เตรียมตัวกันเป็นคุณแม่เรียบร้อยแล้วด้วยนะ
ไปปั๊มลูกเหรอคะหรือว่าไงเอ่ย เออไป
ไปฮันนีมูนด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วยครับ

เรื่องมีน้องเห็นบอกว่าปีหน้าอยากมีน้อง
ใช่ครับอยากมีน้องตั้งใจว่าอยากมีลูกภายในปีหน้าครับ

คุณจุ๋ยเขาก็เขาก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะ
เพราะว่าเขาก็อยากมีลูกมากเหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็ ว่าเอ๊ะเราจะลูกชายหรือลูกสาวดีนะ
มีซื้อที่ตรวจวันไข่ตกอะไรอย่างนี้ครับมา

เอาล่ะเดี๋ยวลุ้นกันไปว่าปีนี้เนี่ย
เราจะได้เห็นพี่จุ๋ยเนี่ยมีเบบีหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้เตรียมความพร้อมทุกอย่างแล้ว

ไม่รู้ว่าทริปฮานีมูลที่ผ่านมา
ไปฮันนีมูลแล้วได้แบบว่าปั๊มทายาทกันเลยหรือเปล่า
ลูกอาจจะตั้งชื่อว่าน้องหิมะสโนหรืออะไรหรือเปล่า

น้ำเชื่อม ดีกว่า เออ น้ำเชื่อมเรียราด

แต่จริงแล้วเนี่ยคุณจุ๋ยกับคุณพุทธเนี่ยเขาซ้อมเลี้ยงมาตั้งนานแล้ว

ฉันแอบเห็นคอมเมนต์ของคุณจุ๋ยเข้าไปเม้นต

เขาบอกว่าเขาอุ้มมาตั้งสี่ปีแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะในเรื่องของการเลี้ยงเด็กของคุณจุ๋ยเนี่ยต้องเป๊ะอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีของตัวเองเร็วนี้หรือเปล่า

ต้องคู่นี้เขายังไม่มีรอปั๊มทายาทกันปีหน้า